พี่ปุ้ยจะต้องดูเลยคอสตูมทีมงานเราต้องดูเลย

มิสแกรนด์ราชบุรี ชุดเทพีโภคทรัพย์ ขุนหญิงกวักทองมา หรือแม่
นางกวักธิดาปู่เจ้าเขาเขียวตำนาน แปดพัน ปี แห่งบ้านคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

ชุด กัญชาจนะบุรี
กาญจนบุรีได้เป็นพื้นที่นำร่อง
สนับสนุนบุกเบิกในการปลูกและส่งเสริมกัญชาเป็นเศรษฐกิจใหม่

สื่อถึงนางผีเสื้อสมุทรในร่างยักษ์
ที่ใช้มนตราแปลงร่างเป็นหญิงสาวที่สวยงาม
เปรียบเสมือนผู้หญิงที่มีทั้งด้านความแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยว
ไงล่ะแต่ละชุดแต่ละชุดอะ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับคุณผู้ชมฮะ ต้องใช้คำว่าปังไม่ไหวเต็มสิบไม่หักเลยอะ เมื่อวานเขาแชร์กันเต็มฟีดเลยอะ นี่ผมชอบชุดนี้มากเลยตอนแรกคิดว่าคิดว่านั่งอยู่บนแท่น แต่จริงๆ อันนี้ราชบุรีนะ
ทำเหมือนกระโปรง แล้วเธอก็เดินด้วยเท้าของเธอเอง อ๋อจริงๆเดินเท้าใช่ไหม อ๋อนึกว่าเลื่อนเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะเธอก็เอาเท้าเดินขยบไป
ส่วนขาที่นั่งพับเพียบขาปลอม

โอ้โอครีเอทสุดเลยค่ะ

แต่ละคนนี้สู้ชีวิตมากเลยนะ

แต่ชุดพวกนี้นะคุณกรรมการจะตัดสินเรื่องอะไรอย่างรู้ไหม

คือชุดที่ไม่เป็นภาระต่อผู้ประกวด

คือผู้ประกวดไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันหนักมันเป็นภาระมันต้องอะไรยากอะไรอย่างนี้ฮะ

เลย ไม่ชอบอะชอบชอบปีนี้โหอลังการมาก ร้อยเอ็ดครับชุดร้อยเอ็ดนะฮะ มะพร้าวเหรอ ข้าวไหมคะ ของเกษตรกร เยอะมากเลยฮะแต่ละชุดนี่คือมันบ่งบอกถึงฝีมือดีไซ
เนอร์ไทยด้วยนะ เออว่าเรามากันได้ขนาดนี้เลยนะ นี่ชุดพระแม่โพธิ์ศพนะฮะ ค่ะ
ครีเอทเก่งมากโอ้โหเมื่อวานเขาแชร์กันเต็มเลย
เออคือหนักใจแทนกรรมการเลยคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ามันก็สวยทุกชุดมีเอกลักษณ์ทุกชุดเลย
เห็นถึงความตั้งใจของทีมงานแล้วก็ผู้เข้าประกวดด้วยนะ
มันเว้าสูงไปไหมเว้าสูงไปหรือเปล่า
อาจจะขัดต่อจริยธรรมอันดีของไทย คือคุณ คุณปริคุณปรินาไปให้สัมภาษณ์สื่อนะ
บอกว่าคุณก็ดูเอาชุดเนี่ยมันเห็นขึ้นไปถึงอะไรแล้วอะ

แล้วแรปเกี่ยวกับให้กลับไปเลี้ยงไก่ฮะ จนคุณปารินาเนี่ยให้ทนายเก็บข้อมูล
เตรียมจะฟ้องเลยนะฟ้องคุณพราด้าทันสิตาเลยในข้อหามินประมาทด้วยครับ
เพราะว่าตอนร้องแรป เนี่ยคุณพาด้าเขาร้อง ประมาณว่า มาบอกว่าขัดกับ ภาพลักษณ์
กลับไปทำงานของคุณเถอะอย่ามายุ่งเรื่องนี้เลย
แต่อุ๊บตกงานนี่นะอะไรอย่างนี้
พูดอย่างนี้เลย เออนักข่าวเนี่ยไปเจอกับคุณพาด้าทันสิตาครับ
ก็เลยลองไปถามดูว่าเอ๊ะพราด้ากังวลหรือเปล่าเนี่ย
จะ ทุเรศ แต่ ก็ยังทำ ไม่ได้จะ แกล้ง บอกว่าเป็น ที่คุณปรินาขู่ จะฟ้องเนี่ยพราด้าบอกก็ไม่ กังวลนะ
เพราะว่าสิ่งที่เธอพูดไม่ได้พาดพิงถึงใคร

เธอไม่ได้เจาะจงไปที่ใครเป็นพิเศษนะครับ
ครับ ดราม่าเลยนะ